ทางการเมืองวันนี้เนี่ยก็จับตาไปที่เรื่องของพรรคพลังประชารัฐนะคะ
โอ้โหนี่ฉากหลังของเราวัดพลังพลังประชารัฐ
ธรรมนัฐงัดสามป่อ
พลเอกประวิทย์พลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์ท่านชื่อเล่นชื่อป๊อกนะคะ
สามปอทีนี้ค่ะคือมันมีกระแสข่าว
เรื่องของการปรับโครงสร้างของพรรคพลังประชารัฐ
ถึงขั้นที่ว่ามีการกดดันให้กรรมการบริหารพักลาออกจากตำแหน่ง
จะได้ล้างไพ่กันไปใหม่หมดเลยเพราะว่าเอ๊ะมีกระแสความไม่พอใจในตัวร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ที่รับหน้าที่เลขาธิการพักพลังประชารัฐอยู่
ลักษณะประมาณนี้นะคะเมื่อวานนายกรัฐมนตรีเรียกรัฐมนตรีที่เป็นกรรมการบริหารพรรค
พลังประชารัฐหลายคนเข้าพบ กระแสข่าวบอกว่าเสนอให้ลาออก ครับ
เลือกใหม่ไปเลยตามข้อบังคับก็คือถ้ากรรมการบริหารพรรคลาออกเกินครึ่งหนึ่ง
จะถือว่ากรรมการบริหารพักทั้งคณะต้องพ้นจากตำแหน่งไปเลย
แล้วก็ต้องประชุมใหญ่ภายใน สี่สิบห้า วันเปิดทางให้เลือกใหม่อะไรแบบนี้นะคะ
มันก็จะมีหลักข้อบังคับของพักอยู่ ทีเนี้ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ ยอมรับว่าคุยกับนายกรัฐมนตรี
เรื่องปรับโครงสร้างพักจริงคุยจริงแต่ยังไม่ทำ
แค่กำลังคิดอยู่ นักข่าวก็ถามย้ำว่าอ้าวแล้ว
พลเอกประวิทย์เห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมเรื่องของการปรับโครงสร้างอะไรแบบนี้

ก็ยังยังยังผมกำลังคิดอยู่นะ กำลังคิดอยู่ แต่ข่าวข่าวที่เมื่อวานบอกว่าท่านรองเนี่ยพร้อมที่จะ ท่านนายก ท่านนายกเนี่ยคุยกับท่านรองแล้วว่า ท่านรองเนี่ยพร้อมที่จะให้มีการปรับโครงสร้างในกรรมการบริหารพรรค อะไรนะ
ก็ที่ผมตอบไปเมื่อกี้ไง ผมผมตอบไปแล้ว

ว่าร้อยเอก พลเอกประยุทธ์จะเป็นหัวหน้าพรรคเองด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ผม

คุยกันแล้วแต่ว่าไม่เห็นพูดกับผม ในส่วนของตัวเลขาธิการพรรคเนี่ยจะต้องมีการปรับ ยังไม่รู้ไงผมก็ดู นี่ ค่ะ

เพราะว่าไม่รู้จนคนก็แซวท่านบ่อย

คนแซวท่านเยอะค่ะแหมคุณภาค

ว่ากรรมการบริหารพักพักพลังประชารัฐลาออกแล้วเก้าคน

ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
พลเอกประวิทย์นัดประชุมคณะกรรมการบริหารพักด่วน
วันพระฤหัสบดีนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคมบ่ายโมงครึ่ง

รองหัวหน้าพักนายภัยบูลนิติตะวัน
พูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
นัดประชุมเพื่อให้มัน ไม่ให้มาพูดคุยกันให้เรียบร้อยนะ ค่ะ ยี่สิบแปด
ก็จะเคลียร์กันให้จบเลยไหมคะพี่?

แนวโน้มที่จะปรับเปลี่ยนกกบหไหมเลยไหม รอว่าในการประชุม
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี นะก็ประชุมกัน โอเคค่ะ

แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนตรงว่าท่านนายกไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคท่านนายกไม่ได้เกี่ยวกับพรรคการเมืองนะครับเราต้องยอมรับตรงนั้นแต่การบริหารงานราชการแผ่นดินเนี่ยกระทรวงทุกกระทรวงเนี่ยรัฐมนตรีทุกคนสังกัดพรรค ก็อาจจะมีพูดว่าเออในพรรคพูดถึงตัวพวกเราเองที่
ล่าสุดพรรคพลังประชารัฐนัดประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค ยี่สิบแปด ตุลาคมนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะมีการลาออกกันหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหารพรรคอย่างไรหรือไม่ ค่ะ
แต่ว่าตัวของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเย็นนะครับบอกว่ายังไม่ได้คุยกับพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคนะครับเพราะเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะส่วนจะตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของหัวหน้าพรรค
ซึ่งนัดประชุมกัน ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะฮะ อ้าวอ้าวแม่ความจริงวันนี้ผมรอรอข่าวให้ลาออกอยู่คนหนึ่งไม่ออก โซชานี่ไม่ออก แมนยูก็ไม่ไล่ออกด้วย ใช่ค่ะ อืม คุณผู้ชมสะดุ้งเลยอยากให้ใครลาออกเนี่ย อ๋อไม่ เกี่ยวกับการเมืองใช่ ไหมคะ อ๋อบอลบอลเรื่อง บอล เรื่องบอล ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย อันนี้เรื่องบอลแล้วนะ เดี๋ยวรอดูกับสเปอร์เสาร์อาทิตย์นี้หน่อยนะค่ะ